บัวลอยร้านดังที่ถูกกล่าวขานกันไปทั่วโลกโซเชียลว่าเป็นหนึ่งร้านอร่อยในตำนานของยุทธจักรบัวลอย
อร่อยจนใครก็พูดถึงจนมีฉายาว่าบัวลอยร้อยคิวแต่ชื่อร้านจริงเนี่ยครับเขาชื่อบัวลอยปิ่นเจริญ
อยู่แถวแถวถนนสงประพาดอนเมืองวันนี้น้องใบตองอาสามาชิมความอร่อยและขอเป็นลูกมือให้กับลุงน้อยกับป้ายุด้วยล่ะครับ
มาแล้วสวัสดีค่ะคุณลุง คุณป้า ค่ะ สวัสดีครับ
เปิดร้านเรียบร้อยแล้วดูสีสันสวยงามมากแล้วตอนนี้นะคะลูกค้าเริ่มมารับบัตรคิวยืนรอกันแน่นร้านแล้วด้วยยังไม่หกโมงเลยคิวแน่นแล้วอะ
ถามลุงน้อยก่อนแล้วกันเนาะคุณลุงน้อยคิดว่าอะไรคือแบบเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าติดใจร้านเราขนาดนี้คะ
รสชาติครับผมรสชาติอร่อยครับ ครับผม อร่อยเนี่ยต้องที่หนึ่ง อ่าอร่อยถูกปากใช่ไหมคะ
บัวลอยในหม้อของคุณลุงจะมีสีสันสวยงามมากเราใช้สีจากอะไรคะ
พืชผักครับผมอ๋อพืชผักก็คือไม่มีการใส่สีผสมอาหารลงไปห้าสีคือสีแดงสีแดงบิดรู้บิดรู้สีเขียวอ่ะใบเตยใบเตยจ้ะใบเตยสีม่วงมันม่วงมันม่วงสีเหลืองฟักทองฟักทองสีส้มแครอทแครอทครบห้าสีแล้วนะคะสีสันสวยงามแบบนี้เป็นสีที่ทำมาจากธรรมชาติล้วนเลยนะคะแล้วร้านของ
กะทิอะจะมีความหอมมันอร่อยมากอุ้ย
ไม่แปลกใจว่าทำไมขายดิบขายดีแบบนี้
ขออนุญาตคุยกับป้ายุเรื่องแบบว่า
เมื่อก่อนป้ายุทำอะไรมาคะ เคยรับผ้าโหลมาจ้างเขาเย็บอะจ้ะ
เรารับมาเย็บเองด้วยแล้วก็จ้างเขาด้วย
แล้วมาเป็นบัวลอยเริ่มขายบัวรอยตอนไหนคะ
รับจ้างมันงานหนักอะมันไม่ได้แบบเป็นอาชีพตัวเอง
อยากมีอาชีพเป็นของตัวเองไม่ได้รับจ้างเขา
เริ่มมาขายตอนไหนยังไงบ้าง
ก็ช่วงที่ว่ารับผ้ามาเย็บด้วยแล้วก็เริ่มขายของด้วย
พอพอขายได้ก็เลยเลิกเรื่องเย็บผ้า
แล้วเริ่มขายครั้งแรกตอนปีอะไรนะคะ

ยังไม่เกิดเลยค่ะคุณป้า
มีรถเข็นแบบนี้ยังคะ ขายยังไงตรงนั้น ยังจ้ะ เอ่อใช้เตาถ่านแล้วยกโต๊ะมาตั้ง
ขายดีไหมช่วงแรกแรก พอได้แต่ยังไม่ได้แบบบูมมากแต่ก็ขายได้เรื่อยก็พอได้
แล้วเห็นว่ามีการแบบไปทำขายอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วย
ก็มีขายน้ำผลไม้ปั่นบางช่วงก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวมันไก่

ขายจ้ะเหมือนมี ลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆก็เลยแบบทำหลายๆอย่าง
เขาก็แบบไปมีอาชีพของเขา

แต่สุดท้ายบัวลอยเจ้าเพื่อนยากนี่แหละครับ

มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ

ไปได้สูตรความอร่อยของบัวลอยนี้มาจากไหนกันล่ะครับ

ก็คือเป็นเมนูที่ทำกินในบ้านอย่างนี้

แล้วเรามีสูตรมาจากไหนอะคะ

คือไม่ได้มีสูตรที่ตายตัว

ขั้นตอนการทำบัวลอยนั้นไม่ยากเลย
เพียงปั้นหรือปั๊มแป้งแล้วนำไปต้ม
เมื่อสุกก็จะลอยขึ้นมา
จากนั้นก็ช้อนใส่ถุงตามด้วยน้ำกะทิ
แต่ที่เด็ดของร้านนี้ก็คือความใส่ใจในทุกขั้นตอน
เริ่มตั้งแต่การเตรียมแป้งข้าวเหนียวกับแป้งมันสำปะหลัง
ผสมสีจากธรรมชาติ
สังเกตจากสีของบัวลอยจะออกสีอ่อน
ไม่เหมือนกับบางร้านที่สีสดใสเพราะใช้สีผสมอาหาร
ส่วนกะทิก็ต้องคันสดใหม่

ปรุงรสจนมีรสชาติหวานมันเค็มแบบกลมกล่อม
นำไปต้มพร้อมกับเผือกที่ต้มสุกแล้ว

เริ่มต้นถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเองล่ะครับ
นี่ค่ะไหนมาเกะกะแล้วก็ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยนะคะ

ฝันหนูตอนเด็กคือมัดถุงแกง
วันนี้มัดบัวลอยช่วยคุณป้าคุณลุงก่อน

ได้ค่ะได้สวยค่ะเก่ง

คุณป้าบอกเมื่อกี้ว่าคุณป้าทำบัวลอยอยู่แล้วทำเป็นอยู่แล้ว

ก็ยังทำไม่เป็นหรอกช่วยกันทำก็เลยพอทำได้
คุณลุงคุณป้าแบ่งหน้าที่ยังไงใครเป็นคนนวดแป้ง
ลุงน้อยเป็นคนนวดแป้งครับ

ก็เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงแหละเริ่มเริ่มเตรียมวัตถุดิบ
และหน้าที่ของการทำเผือกก็คือเป็นของ คุณป้ายุ

กะทิ อ๋อเขาแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน

ต้องบอกว่าเสน่ห์ของบัวลอยร้านนี้เนี่ยครับ
คือแป้งที่ลุงน้อยเขาทำนี่แหละครับ
เพราะปกติถ้าคลึงปั้นแป้งเป็นลูกกลมดิ๊ก

แต่พอมาใช้ที่กดแป้งแบบนี้เนี่ยครับ
ตัวแป้งจะไม่ถูกอัดแน่นจนเกินไป
ทำให้บัวลอยของป้ายุและลุงน้อย
จึงมีความนุ่มไม่เหมือนใคร

ทำไมถึงขายได้วันละสี่ร้อยถึงห้าร้อยถุง
แล้วตั้งแต่ยุคนั้นนะคะคุณป้าปีสองเก้าอย่างนี้
จนมาถึงตอนนี้เรามีการพัฒนาอะไรเกี่ยวกับการขายบ้าง
อย่างแป้งอย่างนี้เมื่อก่อนก็มีแค่สามสี
เพิ่มมาเป็นห้าสีตอนไหนคะคุณป้า
ค่อยเพิ่มมาเรื่อยอะค่ะทีละสี

การทำบัวลอยครั้งหนึ่งต่อวันอย่างนี้

แล้วไข่ไก่อย่างนี้ค่ะวันละกี่แผงได้คะ?

แม่ขายดีมีลูกค้ารับบัตรคิวเป็นร้อยเกือบทุกวัน
แต่ละคนก็ไม่ใช่ซื้อกันแค่ถุงเดียวนะครับ
นี่แหละเลยเป็นเหตุผลที่ลุงน้อยต้องหาอุปกรณ์มาช่วยทำบัวลอย
เพราะถ้านั่งปั้นทีละลูกทีละลูก
ลูกค้าคงจะได้กินพรุ่งนี้กันอย่างแน่นอนล่ะครับ
แต่อยากจะรู้จริงว่าเครื่องบดยานี้เนี่ยมันใช้ยากไหมล่ะครับ
เนี่ย เออ โอเค เออ อืมโอ๊ย น้ำเด่นคุณลุงหนูอะเป็นพิธีกรอะง่ายแล้ว คุณ
หน้าที่ตัดแป้งให้ลุงเลย
เรียกว่าการใช้เครื่องปั๊มยามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำบัวลอย
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
เพราะต้องใช้แรงระดับหนึ่งเลยล่ะครับ
คุณลุงไปพบเครื่องทุ่นแรงอันนี้มาตอนไหนอะคะ

แต่ว่าเรายังไม่รู้วัตถุประสงค์ว่าเราจะใช้ยังไง

แต่พอตัดออกมาเม็ดมันก็จะไม่ได้เป็นกลมเหมือนปั้นอย่างนี้พอ
พอเอามาตัดแบบนี้มันช่วยทุนแรงได้เยอะไหมคะ

ใครอยากเห็นลีลาการทำบัวลอย
ที่มีหนึ่งเดียวบนโลกใบนี้ของลุงน้อย
และอยากชิมบัวลอยรสชาติอร่อยอร่อย
ไม่แพ้ใครในโลกของป้ายุก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ

แต่ถ้ามาช่วงที่ลูกค้าเยอะจนต้องรอหลายคิว
ก็อย่าไปว่าป้ายุกับลุงน้อยเขานะครับ
ฉายาเขาก็บอกอยู่ว่าบัวลอยร้อยคิว

ไม่ใช่ป้ายุกับลุงน้อยเขาตั้งเองนะครับ

ก็เพราะความโด่งดังที่ใครมาก็ใช่ว่าจะซื้อกลับซื้อกินได้เลย
ต้องรับบัตรคิวและรอเรียกกันก่อน
แต่ถึงแม้จะรอนานแค่ไหน
ลูกค้าทุกคนก็เต็มใจรอ
เพราะด้วยความอร่อยเหนียวหนึบ
หอมกลิ่นวัตถุดิบจากธรรมชาติ
บวกกับความหอมของน้ำกะทิแท้แท้โอ้โห
นี่แหละครับเหตุผลที่คนออเต็มหน้าร้าน
เป็นเอกลักษณ์สำหรับผู้ที่ผ่านไปมา
ทำให้บรรดานักรีวิวต่างพากันมาพิสูจน์
จนใครที่เสิร์ชคำว่าบัวลอย
ก็ต้องเจอชื่อร้านของป้ายุกับลุงน้อยนิก
ขึ้นมาเต็มหน้าแรกกันเลยทีเดียว
เรียกว่าเป็นหนึ่งร้านในยุทธจักรบัวลอย
ที่ต้องมาลองให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตเลยล่ะครับ